ก็ทำให้เรื่องของการทำมาหากินการค้าขายลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทีนี้เขามีการยุบโต๊ะยุบโต๊ะอะไรรู้ไหมคุณ
คือปกติเขาทำอาชีพนี้ก็คือการจัดให้บริการโต๊ะจีน
แต่บนโต๊ะจีนจะมีอาหารไทยลาวอย่างนี้นะฮะ
ปรากฏว่าช่วงนี้ต้องยุบโต๊ะแล้วเพราะว่าไม่มีสารที่ไหนเขาจัดเลี้ยงเลย
และยุบโต๊ะมาแบบนี้แล้วจะทำอะไรหากินกันนะครับก็ทำเป็นข้าวกล่องแทน
นี่คุณดูสิอุปกรณ์ในการไปจัดโต๊ะจีนเนี่ยมันต้องถูกแขวนถูกวางไว้แบบนี้
มันไม่ได้ใช้อะ ไม่ได้ใช้ฮะเพราะไม่มีใครจ้างให้ไปจัดงานเลยนะครับ
เพราะว่ามีข้อห้ามเรื่องของการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้านะฮะ
ซึ่งเราก็ไปพูดคุยกับผู้ทำมาหากินท่านหนึ่งก็คือคุณจรัสการถางนะครับ
เป็นเจ้าของร้านโต๊ะจีนที่เธอย้ำว่าโต๊ะจีนของเธอนะ
จัดเป็นเมนูไทยลาวล้วนๆเลย อาหารอีสานแซ่บๆล้วนๆเลยนะครับ
จริงเธออยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เธอก็พูดคุยกับเราหน้าตาก็เศร้านิดนึงแล้วฮะ
บอกว่าหลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่
ทางจังหวัดก็มีมาตรการคุมเข้มร้านอาหารและสถานบริการ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าไปกินตามร้านอาหาร
แล้วก็เช่นเดียวกับการให้บริการทั้งโต๊ะจีนโต๊ะอะไรต่างเหล่านี้
มันก็มีการยกเลิกการจัดงานก็เลยไม่สามารถทำมาหากินได้นะครับ
แล้วก็ร้านลาบน้อยยะโสที่เปิดบริการจัดโต๊ะไทยลาวแบบเคลื่อนที่เหมือนกัน
แล้วก็เป็นเมนูอาหารอีสานทั้งหมด
ก็เปิดเผยมาบอกว่าปกติแล้วเคยรับจัดงานกลางแจ้ง
โอ้โหทุกงานละคุณงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่งานบุญอะไรต่าง
โต๊ะจีนต้องไปนะฮะแต่พอเจอพิษโควิด สิบเก้า
ส่งผลให้ลูกค้าที่เคยสั่งจองไว้แล้วนะคุณ
เขาจองกันข้ามปีเนี่ยนะฮะก็มีการยกเลิกการจัดงานมากกว่าสิบงานแล้ว
ตอนนี้ทางร้านเองก็ขาดรายได้นะครับส่งผลกระทบต่อร้านแล้วก็ต่อลูกจ้าง
ตกงานกันเป็นแถวไม่มีงานทำซ้ำร้ายบางคนเป็นหนี้รายวัน
หาเงินไปใช้หนี้ไม่ได้นะฮะ
ก็เยอะ ตามที่จัดมาก็เกือบสิบงานนี้ก็ ประมาณไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดแสน
ปกตินี่ปีใหม่นี่ถ้ามีงานเยอะอย่างนี้
ปีใหม่เราก็จะ มีโบนัสมีอะไรให้ลูกน้องปกติ
พอหลังจากปีใหม่เราก็ต้องมีโบนัสให้เขา
แต่ทีนี้มันเขาก็ตามที่เขาตั้งไว้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งไว้
เพราะว่าพี่ก็ไม่มีรายได้พี่ก็ไม่ได้ให้เขา
นี่นะครับก็เจ้าของร้านนะก็บอกว่าทีนี้อย่างที่บอกไป
ต้องยุบโต๊ะกันไปก่อนนะฮะแขวนอุปกรณ์ทิ้งไว้ก่อน
แล้วก็มาทำข้าวกล่องส่งขายแทนนะครับ

ก็มาช่วยเหลือดูแลเป็นค่าจ้างให้กับลูกจ้างในร้าน
เพราะว่ายังต้องดูแลพวกเขาต่อไปยังต้องต่อชีวิตกันต่อไปนะครับค่ะ
แต่ว่าหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ก็ต้องดูก่อนว่าจะปิดกิจการโต๊ะลาวโต๊ะจีนเนี่ย
อย่างถาวรหรือเปล่าทีนี้ครับอยากขอเลยลูกค้าคนไหนสนใจนะ
เว้นระยะห่างแบบนี้เหรอ โต๊ะหนึ่งสมมุตินั่งได้สิบสองคน
เอาเป็นสี่คนพอก็พร้อมจะไปพร้อมจะไปทุกที่แล้วฮะ
อุดหนุนกันหน่อยนะครับโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ของพี่จรัสเขานะฮะ
ก็คือ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง นี่เบอร์เราขึ้นหน้าจอกันไว้นะครับ
ใช่พี่จรัสบอกว่าอาจจะไม่ต้องโต๊ะเยอะเหมือนเมื่อก่อน
อาจจะแบบน้อยลงจำนวนน้อยลงเขาก็ยินดีในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
จะสั่งข้าวกล่องก็ได้นะ ไปอุดหนุนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม